เอาล่ะเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับการแปรรูป
โอ้โหแปรรูปกะลาให้มาเป็นของที่มันมีค่าไม่ต้องกระโหลกกะลาอีกต่อไป
แต่ว่าทำเป็นตัวอะไรเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับ
ที่บ้านปากบาราหมู่สองตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูน
ที่เห็นเป็นรูปหลังเต่านี่นะครับเป็นรูปกระดองเต่าแบบนี้เนี่ย
เขาทำมาจากกะลานะครับ มาเพิ่มมูลค่าให้เป็นของที่ระลึก
แล้วก็นำมาขายกับนักท่องเที่ยวโอ้โหถูกอกถูกใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มลูกค้าที่เขาทำโรงแรมและรีสอร์ทต่างนะครับ
ไปถามคนนี้ครับ คุณศิลตาเกษมฝ่ายออกแบบผลิตภัณฑ์กลุ่มแปรรูปจากกะลามะพร้าว
เธอก็เล่าว่าเริ่มแรกนะครับก็นำกะลามะพร้าวแปรรูปเนี่ยเอามานะครับ
เพราะว่าหมู่บ้านเนี่ยมีกะลามะพร้าวอยู่มากแล้วก็ถูกทิ้งไว้
กลายเป็นขยะสุดท้ายก็นำมาใช้มันเป็นประโยชน์ซะ
ทางกลุ่มก็มาเคาะก่อนโป๊กโป๊กโป๊กโป๊กนี่ เคาะให้มันแตกเป็นชิ้นเล็ก ทำไมอะ
แล้วก็ขัดเงามันซะมันจะได้ขึ้นเงาเรียกได้ว่าส่องเห็นหน้าตัวเองเลยนะครับ
ขนาดนั้นไม่ใช่กระจกค่ะ นี่แหละแล้วก็นำมาติดเป็นรูปต่าง
ประกอบเป็นชิ้นต่างเป็นลูกเตานี่เห็นไหม คือเหมือนนะคะ
นี่เป็นแบบเต่าทะเลเขาบอกว่าเต่าเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นมงคล
อายุเยื่องยืน ใช่แล้วอายุยืนนั่นเองนะครับเรียกว่าเต่านี่คือช้าแต่ชัวร์
ถูกต้องเป็นตำนานนิทานกาเลเล่ากันมานะครับผม
เอาล่ะสินค้าแต่ละชิ้นนะครับเขาบอกว่าจะเน้นการขัดเงาให้ดูสวยงามหรูหรา
แต่ว่าราคานั้นย่อมเยาว์แบบว่าเฟรลี่ขึ้น
เพื่อนกันโอ้โหดีงามชิ้นละสามสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับได้สิได้
อย่างเช่นพวกพวงกุญแจต่างแล้วก็มีราคาที่มันแพงขึ้นไปหน่อยถึงหลักพันก็มีเหมือนกัน
ส่วนเต่ากระอานซึ่งเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมมากเนี่ย
ลูกค้าส่วนใหญ่จะซื้อนำไปเป็นของที่ระลึกของฝาก
จากความหมายดีอย่างที่ผมบอกเต่ามันเป็นสัญลักษณ์ของการที่มีอายุยืนยาวนั่นเองนะครับ
เขาก็จะนิยมนำไปฝากกันให้กับคนที่เขารู้จักหรือว่าคนที่เป็นที่รักนั่นเองนะครับ
แล้วล่าสุดตอนนี้ได้มีแปรรูปเป็นตัวทำที่ติดตู้เย็นก็คือแมคเน็ต
แม่เหล็กที่ติดตู้เย็นทำจากดินนะแต่ว่าเป็นรูปฟอสซิลครับ
ก็มันเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่เพราะว่าเป็นสตูนเนี่ยเป็นจังหวัดที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอุทยานธรณีโลก

ได้ฟอสซิลมาประดับโอ้ครั้งหนึ่งฉันเคยไปสตูนมาแล้ว
แล้วก็ยังได้เห็นพวกของประดิษฐ์เก๋น่ารักจากกะลามะพร้าวด้วยนะ

ไปที่สตูนก็ไปแวะซื้อหากันได้นะครับ

ไม่ใช่แค่สตูนเที่ยวได้หลายที่เลยนะคุณผู้ชมนะคะ